โอ้มาแล้วคนที่ผมนัดไว้สวัสดีครับ สวัสดีครับ
รู้สึกว่าไม่ได้ออกมาสูดบรรยากาศแบบนี้นานเลยนะพี่ เปิ้ลนะ ใช่ ใช่ใช่ใช่
อยู่แต่บ้านกินอาหารในบ้าน โอ้โหแต่วันนี้เรามาอยู่ที่นี่ครับร้านของพี่เปิ้ลนาคอน ฮะ
แล้วก็บรรยากาศที่เราจะได้ไปนั่งผ่อนคลายในร้านอาหาร
แต่ด้วยความระมัดระวังและป้องกันโควิด สิบเก้า ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ พนักงานของเราทุกคนเนี่ย ฉีดวัคซีนครบกันพอดี ครับ อ่าฮะ
พี่เปิ้ลพูดถึงบรรยากาศหน่อยให้คุณผู้ชมได้อิจฉาหน่อย

คือบรรยากาศของเราอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ที่ พระรามสามครับ เออ
แล้วเราถือว่าเราเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชาบูเจ้าเดียวนะฮะ
ในเส้นพระรามสามเนี่ยที่ตั้งตระหง่านอยู่ริมแม่น้ำ
เพราะกินก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยแน่นอนก็ต้องติดริมแม่
ริมน้ำได้บรรยากาศ เออแต่เป็นแบบพรีเมียมจริง ๆ ร้านนี้ ใช่ ใช่
แล้วก็ที่สำคัญที่ผมมาที่นี่อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่า
เรื่องของโควิดสิบเก้าทำให้กระทบต่อผู้ประกอบการร้านอาหาร
แต่ทีนี้เมื่อมีการผ่อนคลายแล้ว
มาตรการต่างที่ร้านอาหารเขาต้องดำเนินการจะเป็นอย่างไร

เรียกว่าดูแลกันแบบล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยโอ้โหยิ่งกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์ดังนั้นไปในร้านกัน

โอ้โหเดินมาจากท่าเรือบรรยากาศดีดีพี่เปิ้ล
มานั่งกันอยู่ในร้านแบบนี้แล้วโอ้โห
คุยกับพี่เปิ้ลเลย เรื่องเกี่ยวกับโควิด ฮะ

พี่เปิ้ลเนี่ย เออนะฮะไก่กันทั้งประเทศนะไก่กันทั้งโลกเลยดีกว่า
ผลกระทบยังไงบ้างร้านอาหารแบบนี้?

เพียงแต่ว่าพอมันมากระทบถึงเราแล้วเนี่ย
เราทำยังไงให้เราไม่จมน้ำตาย อ่าฮะ

วิธีการของเราในการการแก้ปัญหาตรงนี้นะฮะ
มันเราต้องมองให้วิกฤตนี้ให้มันเป็นโอกาสให้ได้ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดคอนเซ็ปต์ออกมา

ที่ยังพอจุนเจือเราได้เนี่ย

เท่าทุนก็บุญแล้ว
คุณก็บุญแล้ว นี่คือสิ่งที่เพื่อนวางคอนเซปต์ไว้ในช่วงโควิด ใช่
ใช่ครับเพราะฉะนั้นทำยังไงให้ลูกน้องเราอยู่ได้ก่อนอันดับแรก
เพราะเราห่วงมากที่สุด เพราะการที่เราปิดไปเลยเนี่ย ครับ
เราสบาย เราไม่ต้องเจ็บตัวเพราะ ไม่มีการลงทุนถูกไหม อ่าฮะ ครับอ่าฮะ
แต่การที่พอเราสบายแล้วลูกน้องเราล่ะ
พนักงานของเราทีมงานของเราจะไปอยู่ไหน
รายได้ทั้งหมดเนี่ย ที่เราจะขายได้เนี่ยทั้งหมด ครับ

ยังไงฮะเราไม่เอาเข้ามาพี่เปิ้ลไม่เอามาเลย
คือไม่ต้องเข้า ขายได้เท่าไหร่เอาไปแบ่งปันกันให้หมด ครับ

ดูแลเขาให้ได้แต่ถ้าขาดทุน เดี๋ยวพี่ควักเงินให้อีก เพิ่ม ครับ โอ้ โห
ยังไงทุกคนต้องอยู่ให้ได้ อ่าฮะ
พออยู่ได้แค่นั้นเองทุกคนก็ก็ไม่เดือดร้อนแล้วที่จะต้องออกไป
โอ้โห ไปตายเอาดาบหน้า

พี่เปิ้ลตั้งแต่เปิดคลายล็อกมาเนี่ย สามสี่ วันเนี่ยลูกค้าเป็นไงฮะ?
เราก็ดีใจนะ ที่เปิดมาปุ๊บเนี่ยทั้งสองสาขาเลย ครับ
ลูกค้าเก่ากลับมาเพราะว่าเขา เขาคงคิดถึงบรรยากาศ ด้วยอะฮะ ครับ
เราก็ไม่ได้บอกว่าจะให้ทุกคนกลับมาประมาทนะฮะครับ
อ่าฮะ เพราะว่ามาตรการต่างๆของเราเนี่ยเราดูแลแบบ เข้มข้นมาก ครับ อ่าฮะ

ครับอือฮึ เอมันไม่ใช่แค่ระวังให้ตัวเขาเอง แต่มันจะระวังให้กับลูกค้าด้วย
จานช้อนซ่อมเนี่ยโอ้โห เรา อบความร้อน
เราซีลเรา ฆ่า เชื้อทุก อย่างแบบ ฆ่าเชื้อหมด เราซีลหมด เลย เออครับ

อันนี้อันนี้คือเขาเขาคือน้อง น้องเว้นระยะห่าง

คือก็จะเอามากันไว้ให้อยู่เว้นระยะห่าง

ถ้าโต๊ะสี่เราให้นั่งสอง
มาสี่เราให้โต๊ะหก เงี้ย ครับ
มาโต๊ะแปดเราให้นั่งสี่คนหกคนอะไรอย่างนี้
ว่าโต๊ะร้านพี่เปิ้ลใหญ่เราก็ต้องให้เว้นกันหน่อย
เราไม่ใช่อยู่ในที่ปิดเพราะ ฉะนั้นเนี่ย ครับ
ความเสี่ยงในเรื่องของการที่เชื้อเนี่ยจะวนอะไรมัน ไม่มีครับอ่าฮะ
พี่เปิ้ลอยากจะบอกร้านอื่นยังไงบ้าง?
คือตอนนี้พอคลายล็อกผู้ประกอบการเขาดีใจนะ

อยากจะบอกให้เขาแบบสู้ต่ออดทนปรับเปลี่ยน
พี่เปิ้ลคงบอกกับทุกคนไม่ได้
เพราะทุกคนก็คงมีไอเดียและความคิดของตัวเอง
แต่สิ่งหนึ่งที่พี่เปิ้ลน่ะบอกกับทีมงานทุกคนเสมอว่า
เราต้องเราต้องรักตัวเราเองและรัก ลูกค้าให้มากที่สุดครับ
สิ่งแรกที่ต้องคิดคือไม่ได้ว่าไม่ได้ดูถูกนะฮะ
ให้คิดซะว่า ลูกค้าทุกคนเนี่ยมีเชื้อโควิดอยู่ในตัวนะ
ไม่ได้ไปว่าเขานะ แอลกอฮอล์ทั้งหลายแหล่เนี่ย ครับ
ใช้ ครับ ล้างมือ ล้างอยู่ตลอดเวลา
หยิบแก้วเสร็จเดินเข้าไปล้าง

แล้วเขาจะระวังด้วยตัวของเขา เอง ครับ

ของการบริหารจัดการต้นทุน

คนที่ทำธุรกิจยังไงอีกฮะ
เราจะต้องรู้จักบริหาร

เราต้องคิดเลยว่ามันคือโอกาส

ครับ เพราะฉะนั้นวิธีการคิด

วิธีการโปรโมท
การบริการการอะไรทั้งหลายแหละ

สื่อก็อยู่ในมือเราคือโทรศัพท์มือถือ

ให้วิกฤตมันกลับมา
เป็นโอกาสของเราได้เพราะฉะนั้น
อันนี้ก็เป็นไอเดียหนึ่ง

ให้กับให้กับพ่อค้าแม่ค้า
ทุกคนนะฮะอย่ายอมแพ้

เชื่อว่าทุกคนจะกลับมายิ้มได้
ครับเอาละขอบคุณพี่เปิ้ลมากครับ
ขอบคุณครับพี่เบิ้ขอบคุณครับ

ประกอบธุรกิจต่างพี่เปิ้ลก็ได้ให้กำลังใจไปแล้ว

จากวิกฤตที่ผ่านมาเราเอาวิกฤตเหล่านี้ฮะ

ต้องรอดแหละทุกคนต้องรอด